ต้องขอบอกเล่าถึงความสูญเสียครั้งสำคัญของวงการลูกทุ่งนะคะ
กับการจักรไปของศิลปินแห่งชาติครูชนละทีทานทองในวัย แปดสิบห้า ปีค่ะ
ด้วยอาการติดเชื้อในปอดเข้าสู่กระแสเลือด
แล้วก็มีภาวะความดันโลหิตต่ำนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะครูปุ้มศาสิวิมลภรรยาคู่ชีวิตของครูชนละที
ได้โพสต์แจ้งข่าวเศร้านี้ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวค่ะ
บอกว่า สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที
เทวดาเพลงชนละทีทานทองจากพวกเราไปแล้วค่ะ
ซึ่งก็มีคนลุกทุ่งลูกศิษย์ลูกหาของครูชนละที
เข้ามาแสดงความเสียใจในโพสต์ดังกล่าวเป็นจำนวนมากนะคะ
แล้วก็โพสต์ข้อความอาลัยกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
โดยทางด้านคุณดำรงวงทองค่ะอีกหนึ่งลูกศิษย์ก้นกุฏิของครูชลธีเลยได้โพสต์อะไรบอกว่าสิ้นสุดความทรมานครับอาจารย์ต่อไปขอให้มีแต่ความสุขตลอดการเดินทางสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ
ส่วนทางด้านพี่รุ่งสุริยาก็ได้โพสต์ภาพ
เมื่อครั้งที่ไปสวัสดีครูชนละทีด้วยภาพขาวดำนี้นะคะ
พร้อมกับข้อความว่าด้วยความอาลัยยิ่งค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวครูชนละทีทานทองด้วย

สิ่งที่ครูฝากไว้ในแผ่นดินเป็นมรดกอันล้ำค่า

ขอให้ดวงวิญญาณของครูนั้นสู่สัมปรายภพครับ
นอกจากนี้ค่ะก็มีคนลุกทุ่งอีกมากมาย
ที่เคยได้ร่วมงานกับครูชนละทีนะครับ
พากันโพสต์ข้อความแล้วก็ร่วมไว้อาลัย
ต่อการจากไปของเทวดาเพลงกันเป็นจำนวนมากค่ะ
แล้วก็ไม่แปลกใจนะคุณผู้ชมที่จะมีคนลุกทุ่ง

เพราะว่าครูนั้นเป็นครูที่สร้างผลงาน
แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับศิลปินลูกทุ่งรุ่นน้อง
รวมไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเอาไว้อย่างมากมาย
โดยเฉพาะจากเด็กล้างรถที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งค่ะ
ที่ครูชนละทีได้มอบบทเพลงให้
ก็คือเพลงลูกสาวผู้การและแหม่มปาร้า
ให้ไว้โดยที่ไม่คิดเงินนะคะ

ได้เอาไปร้องแล้วก็มีชื่อเสียงด่งดัง
เป็นที่รู้จักในชื่อของสายันสัญญานั่นเองค่ะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังสร้างนักร้องลูกทุ่งให้มีชื่อเสียงเป็นอีกมากมายนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นยอดรักสลักใจคุณก๊อตจักรพันธ์
คุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณคุณสดใสรุ่งโพทอง
คุณเสรีรุ่งสว่างคุณเอกพฤษวงนาค
รวมไปถึงพี่แอดคาราบาลแล้วก็พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยด้วยนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาดิฉันเห็นพี่สุนารีราชศรีมาเนี่ย
มีการโพสต์อะไรแล้วก็ขอบคุณครูชนละที
แม้ว่าครั้งหนึ่งพี่สุนารีเคยเข้าร่วมประกวดร้องเพลงแล้วตกรอบ
แต่ว่าครูชนละทีนี่แหละค่ะที่เป็นผู้ให้โอกาสได้เดินสู่เส้นทางวงการบันเทิงนะฮะ
ส่วนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐได้พูดคุยกับครูปุ้ม
ครูปุ้มในภรรยานะเจ้าตัวก็พูดทั้งน้ำตาเลยว่า
แม้จะเตรียมใจมาว่าจะมาถึงวันนี้บ้างแล้ว

แล้วก็ใจหายกับการจักรไปของสามีค่ะ
แต่ก็ยังดีใจที่ยังได้กอดเขาเคียงข้างเขา
วินาทีสุดท้ายก่อนที่ครูชนละทีนั้น
หมดลมหายใจแล้วก็จากกันไป
ยังดีใจที่ได้นำสิ่งของที่ครูชนละทีรักมาก
นั่นก็คือเหรียญศิลปินแห่งชาติ
เอามาวางไว้ที่อกครูเมื่อวาน

จะค่อยแผ่วลงแล้วก็จากไปอย่างสงบค่ะ
ครูชนละทีค่ะได้รับคัดเลือกให้เป็นศิลปินแห่งชาติ

นักประพันธ์เพลงลูกทุ่งประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ
พร้อมกันนี้ค่ะครูปุ้มก็ฝากขอบคุณทุกคน
ที่ได้ส่งกำลังใจแล้วก็ข้อความมาแสดงความเสียใจ
ส่วนในเรื่องของการจัดงานพิธีศพนะคะ
จะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
จัดขึ้นที่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังใจกับครูปุ้มด้วยนะคะ
ค่ะเมื่อวานก็ทั้งวงการจริงนะคะ
ไม่ใช่แค่วงการเพลงวงการตลกนะคะ
รวมไปถึงศิลปินหลายคนก็อย่างที่บอกไป
ครูชนละทีเนี่ยปั้นมาหลายท่านด้วยกันนะคะ